คุณผู้ชมครับไปดูเหตุการณ์ที่พัทยากันหน่อย

จู่มีถุงพลาสติกใบหนึ่งถูกโยนลงมาจากข้างบน

พอไปเปิดดูเด็กทารกครับ
ถูกใส่ถุงไว้โยนลงมาสุดท้าย

เนี่ยฮะก็เป็นเหตุสลดใจที่มันเกิดขึ้นนะครับ
ตำรวจภูทรเมืองพัทยาจังหวัดชนบุรีครับ
พร้อมตำรวจชุดสืบสวนร่วมกันไปตรวจสอบเหตุการณ์เด็กแรกเกิด
โยนลงมาจากคอนโดแห่งหนึ่ง

โยนลงมาจากคอนโดมิเนียมครับบริเวณถนนพัทยาสายสองตำบลหนองปลืออำเภอบางละมุงจนเสียชีวิตครับ
ที่เกิดเหตุพบเด็กแรกเกิดเป็นเพศชายอายุไม่เกินหนึ่งเดือนครับ
อยู่ในถุงพลาสติกสีเขียวสภาพศีรษะแตก
นายอภิชาติช้างวันอายุยี่สิบหกปีเขาเป็นช่างผ้าม่านเขาเล่าให้ฟังแบบนี้
ขณะที่ไปติดตั้งผ้าม่านอยู่ที่ห้องของลูกค้าชั้นสี่
ถุงพลาสติกลอยผ่านหน้าต่างลงไปผ่านสายตาจากบนลงล่างไปกระแทกพื้น
โงกไปดูก็เห็นว่าในถุงเนี่ยเป็นเด็กแรกเกิดกระเด็นออกมาครับ
ก็เลยแจ้งคนที่คอนโดให้ไปแจ้งตำรวจเข้าไปตรวจสอบ
ที่น้าเห็นเป็นไงอะตอนที่เห็นอะ
เห็นแบบมันฟุบลงมาอย่างเงี้ยแต่ผมผมกำลังแฝนผ้าม่านอยู่ อืม

เบื้องต้นนะครับเจ้าหน้าที่ก็จะเร่งตรวจสอบกล้องวงจรปิดในคอนโดเพื่อหาหลักฐานจับกลุ่มผู้ก่อเหตุ

เด็กไม่ถึงเดือนเองอะครับถูกโยนลงมานะฮะ